สำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพให้กับตลกชื่อดังพี่โรเบิร์ตสายควันนั่นเองค่ะ
ซึ่งในงานก็มีทั้งครอบครัวและพี่บอลเชิญยิ้มที่เป็นหัวเรือใหญ่นั่นเองนะคะ
และอีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะจะมีพิธีชาปนกิจ
เพื่อส่งร่างอันไร้วิญญาณของพี่โรเบิร์ตไปสู่พบภูมิที่ดีค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่วายนะคะมีมือดีทำให้พี่บอลเดือดปุดกันเลยทีเดียวค่ะ
มีเพจนึงค่ะโพสต์ภาพของพี่โรเบิร์ตนะคะพร้อมกับเขียนข้อความ
ถึงพี่โรเบิร์ตในแนวทางที่อ่านแล้วมันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ในสถานการณ์นี้นะคะ
ซึ่งก็มีข้อความประมาณว่าการใช้ยาเสพติดมันไม่ตายในทันที
มันไม่ตายในวันที่คุณอยากตายแต่จะตายตอนที่คุณมีความสุข
คุณโรเบิร์ตมักจะเตือนและบอกเรื่องราวที่ผิดพลาดของเขา

เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมพี่บอลก็โพสต์สั่งให้เพจดังกล่าวเนี่ย
ลบข้อความออกด่วนเลย
พร้อมกับบอกด้วยว่าให้เกียรติคนตายด้วยครับ
แล้วก็ครอบครัวของพี่โรเบิร์ตที่ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่อยู่แล้ว
ยังจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ทำลายจิตใจกันไปอีก
พร้อมบอกด้วยว่าพี่บอลเองเนี่ยโกรธมากนะ
แล้วไม่อนุญาตให้ใช้รูปด้วยค่ะ
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยกับพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
และในวันนี้ค่ะเวลาประมาณห้าโมงเย็น
จะมีพิธีชาปนกิจและมีการแสดงจากศิลปินที่รัก
และเคารพพี่โรเบิร์ตนะคะรวมไปถึงพี่โน๊ตอุดมค่ะ
ซึ่งก็เป็นคนที่พี่โรเบิร์ตเนี่ยชื่นชอบมากนะคะพี่ก็จะ

เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยให้กับนักแสดงตลก
ผู้ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจกับครอบครัวของพี่โรเบิร์ตสายควันด้วยนะคะ